ครอบครัวนี้สูญเสียบุคคลสำคัญครับ
เสาหลักของครอบครัว ปรากฏว่าถูกไฟดูดและจมน้ำตายครับ
น่าเศร้ากว่านั้นคือมีหมาตัวหนึ่งที่ผู้ตายเลี้ยงและดูแลมาเป็นอย่างดีเนี่ย
ตายด้วยกันเลยตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
น่าจะรักและซื่อสัตว์กับเจ้าของมากคาดว่าคงพยายามจะไปช่วย
แล้วก็ถูกไฟดูดคือตายทั้งคนทั้งหมาที่เลี้ยงไว้เลยครับ
ตำรวจสพหนองหานอุดรธานีครับเมื่อคืนนี้รับแจ้งมีคนถูกไฟดูดนะฮะ
ก็ไปตรวจสอบครับในพื้นที่บ้านนิคมหนองตาลอำเภอหนองหาน
ไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยครับบริเวณสระน้ำตรงจุดนี้แหละฮะ
พบศพนายบุญเลิศอายุ หกสิบเอ็ด ปี ตายอยู่บริเวณหลังบ้านครับ ครับผม
ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวนอนคว่ำหน้าแล้วนอกจากนี้ใกล้ๆกันก็เจอ ร่างของหมาฮะ
ชื่อว่าเจ้าโจ๊เกอร์เป็นหมาพันธ์ไทยอายุประมาณ สาม เดือน
โจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นหมาที่ผู้ตายเนี่ยเลี้ยงดูแลตั้งแต่แรก ๆ เลยอะ
ตั้งแต่มันยังตัวเล็กยังไม่หย่านมคุณผู้ชมพี่มิ้ว
นายบุญเลิศเนี่ยคอยป้อนนมป้อนข้าวป้อนน้ำเอาเข้ามาเลี้ยงดูเอาเข้ามานอนด้วย
รักและผูกพันมาก ทีนี้ก็คาดว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยคงจะเห็นว่า ค่ะ
เจ้านายเป็นอะไรทำไมไปนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงนั้น
ก็เลยจะลงไปช่วยหรือเปล่า เลยถูกไฟดูดไปด้วยครับอืม
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะถูกไฟดูดหรือว่าถูกไฟช็อต
จนเสียชีวิตเพราะว่าใกล้กันกับบริเวณสระน้ำตรงจุดนี้ครับ
ถูกโยงสายไฟขึ้นมามาบนฝั่งด้วยนะครับ
นี่เครื่องนี้ ที่เจอแล้ว ยังเปียกๆอยู่เลย นะฮะเมื่อคืนนี้อันนี้ไดน่าไฟน่าจะรั่วเนาะ
จากการสอบสวนเมียผู้ตายครับคุณนิพาเล่าให้ฟังบอกว่า
คือเมื่อวานนี้สิบสี่เมษาทั้งวันเนี่ยเธอก็ไปเล่นน้ำ สงกรานต์ใน หมู่บ้านใส่ใส่ใดบอก
ตอนแรกก็ชวนผู้ตายไปด้วยนะแต่ว่าเขาไม่ไปเขาบอกว่า
เดี๋ยวทำงานบ้านก่อนจะรดน้ำต้นไม้เดี๋ยวเสร็จก่อนแล้วว่ากัน
ทำไมยังไม่ตามมาอีกจนหนึ่งทุ่มแล้วหนึ่งทุ่มก็ไม่เห็น
ถ้าอย่างนั้นกลับบ้านเลยก็แล้วกันรอมานานแล้ว
พอมาถึงบ้าน อ้าวทำไมบ้านวันนี้ไม่เปิดไฟไฟมืดเลย
เดินไปที่สระหลังบ้านแล้วช็อกเลยครับ
แล้วตอนแรกไม่มีใครสังเกตเห็นเจ้าโจ๊กเกอร์ตัวนี้นะพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ ค่ะ
แต่เขาบอกว่ามันมีตัวอะไรอยู่
คือหน้าเหมือนทิ่มลงไปในน้ำตรงดิน

สีมันคล้ายกับดินโครนด้วยนะฮะ

โอ้โหทุกคนต่างแบบเสียใจมากนะฮะ

ด้วยรักและผูกพันกับเจ้านายมากละมั้ง
พอเห็นเจ้านายเป็นแบบนั้นก็เลยคงพยายามจะไปช่วย

ในเบื้องต้นคาดว่าคืออาจจะเกิดจากการใช้สายไฟเก่าหรือเปล่า

จังหวะที่จะลงไปในสระแล้วมันอาจจะมีไฟดูดไฟช็อตเกิดขึ้น
หัวหน้าส่งเสริมธรรมจุดบริการหนองหานครับ
ที่ช่วยนำร่างผู้ตายขึ้นมาเขาบอกว่า
ตั้งแต่เป็นกู้ภัยมาหลายสิบปี
นี่คือครั้งแรกที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขารู้สึกสลดใจมาก
คือ ทั้งคนและสัตว์เนี่ย คือรักและซื่อสัตย์ต่อกันจริง
พูดไปก็น้ำตาคลอไปครับ
นะครับ กับสุนัขนะครับคู่ใจ นะครับ น่าจะ อยากที่จะไปช่วยเหลือเจ้าของนะครับ เป็นเป็นสุนัข

เกอร์นะครับ สุนัขพันธุ์ไทยนะครับ ครับเขาโดดลงไปช่วยเจ้าของใช่ไหมครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องอีกครั้งวันนี้นะครับ

ทุกคนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พี่ชายของนางนิพาครับนี่นะฮะ
เขาพาไปดูไดโว่ที่คาดว่าอาจจะเกิดไฟรั่ว
แล้วก็น่าจะเป็นต้นเหตุของความสูญเสียในครั้งนี้ครับ
เนี่ยฮะเขาพาไปดูจุดที่เกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็ได้คุยกับเมียผู้ตายอีกครั้ง
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอยังทำใจไม่ได้
แล้วมันมีลางบอกเหตุบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งเธอก็เพิ่งรู้
คือลูกชายเนี่ยไปทำงานอยู่ที่เพชรชบูรณ์เหตุเกิน

ก่อนหน้านี้ลูกชายฝันฝันเห็นเครื่องบินตกหลังบ้าน
ตรงสระน้ำแถวจุดพบศพครับ
แล้วพอรุ่งขึ้นลูกชายก็แก้เคล็ดด้วยตัวเอง
เข้าไปห้องน้ำแล้วดึงผมใช้วิธีแก้เคล็ดแบบนี้

เพราะคิดว่าเออแก้เคล็ดด้วยตัวเองเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้น

พอแม่รู้ปั๊บแม่บอกว่าจริงน่าจะบอกแม่สักหน่อยนะ

จะได้บอกทุกคนให้ระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น

ไปตลอดมันเราสิดิ้นไฟช็อตเนาะเราก็สิดิ้นหมาก็ต้องลงไปหาเรา คิดว่าหมาต้องลงไปหาเพราะว่าอยู่ไสหมาก็ลงไปหาตลอด อ้าวนี่นะครับ

มันเก่ามากแล้วใช้มาหลายสิบปี
บวกกับการต่อสายไฟอาจจะไม่ถูกต้อง

ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดไฟรั่ว
แล้วก็ช็อตคนดูดคนจนตายรวมไปถึงหมา

พยายามระมัดระวังนะครับทุกบ้านทุกครอบครัว
ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้กับใครอีก